เรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ชนบุรีตื่นกันทั้งเมืองเพราะอะไร

บุรีทอล์กถนนนี้คือถนนสุขประยูนอยู่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรี ถ้าหากเดินไปอีกนิดนึงเนี่ยแต่แต่ตัวนี้มันเดินไปถึงแล้วนะ หากไปอีกนิดนึงก็คือโรบินสันไลฟ์สไตล์เหตุ
การนี้เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงครึ่งพอดิบพอดีคนข้างหลังไม่รู้เรื่องเลยนะเหตุการณ์ตรงนี้ถ้าคนข้างหน้าข้างหน้าคือแถวรถข้างหน้าเนี่ยจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ข้างหลังคิดว่ารถชนกัน นึกว่ามีอุบัติเหตุฮะ ค่ะ
แล้วไปไปมามาเจอเขาเดินหน่วย นาฏ แต่การจับเนี่ยต้อง เฮ้ย เฮ้ยอะไร อะ
ต้องจับคล้ายกับพวกเสพยา ต้องจับแบบนี้เลย
เพราะตัวมันใหญ่ แรงมันเยอะ กระตุก ขาให้มันล้มเหรอคะ?
กระตุกขาให้ล้มก่อนคือวิถีในการวิ่งของมันอะ
คือขานกกระจอกเทศด้วยนะ ขามันเนี่ยมันจะวิ่งหนีได้เร็วอยู่แล้ว ค่ะ
ดังนั้นต้องจู่โจมที่จุดสำคัญของมันที่สุด
คือขาไว้ก่อนส่วนหัวมันไม่จิกเหรอมันไม่ค่อยจิก
แต่ขามันจะวิ่งหนีไปดัง นั้นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ค่ะ
ว่าจะเป็นกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ในการจับขามัน
กระตุกขามันแล้วสุดท้ายก็ไปลุมล้อมจับไอ้เจ้าตัวนี้เอาไว้ได้
แต่ตอนมันเดินเนี่ยมันนวยนาดแหมเดินเหมือนแคทวอล์ก
ตั้งใจจะเลิศเชิดหยิ่งปังปุริเย่ขนาดนั้น ค่ะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเล่ามาตั้งนานมันมาจากไหนเนี่ย นี่ มันชลบุรีไม่ใช่เหรอ เออมาจาก ไหน ค่ะ
ชนบุรีเขาสามมุกเข้าใจแต่นี่ไม่ใช่นี่อยู่ดอนหัวล่อฮะ
ยังอยู่ไกลกับเขาสามมุกพอสมควรแล้วมันจะมีสัตว์ตัวนี้
นกกระจอกเทศมาได้ยังไงสุดท้ายพอจับได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ย
ชื่อว่าบุญกองลีดอกไม้เป็นเจ้าหน้าที่จากพรประจวบฟาร์ม
เดินทางมาขอรับกลับฮะมันหนีฟาร์มมามันหนีฟาร์มมาเข้าใจว่าเนี่ย
คุยด่าอยู่มึงเปิดประตูไว้ใช่ไหม อย่าให้มีอีกครั้งหนึ่งนะ
เปิดประตูไว้แล้วไอ้นกตัวนี้มันแหมมันอยากรู้อยากเห็นโลกภายนอก
มันก็เลยเดินออกมาพอมาเจอมาเอ๊ะเฮ้ยเราน่าจะไปต่อนะ
เส้นทางฝันแล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้พอเดิน มาเดินไปสุดท้ายแล้วโดนเจ้าหน้าที่จับเอาไว้ได้ ค่ะ
แล้วก็นำกลับเข้าไปที่ฟาร์มก็คือพรประจวบฟาร์มเช่นเดิมฮะ
ส่วนข้างหลังรู้ยังเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เขามีงานอะไรกัน
ไม่ได้รถชนนะฮะแต่ไอ้เจ้าตัวนี้มันมาเดินอยู่กลางถนนเท่านั้นเองฮะ
คนดอนหัวล่อนี่คงงงเลยอะ นะคะ งงมากเลย